เจ้าหนูน้อยคนหนึ่งอายุสักสิบเอ็ดขวบ
เจ้าหนูสิบเอ็ดขวบที่ร้อยเอ็ดต้องระเหตุระเหินออกจากบ้าน
เพราะว่าคุณพ่อติดโควิดคุณแม่ติดโควิดไม่เหลือใครแล้ว
เหลือคนเดียวจึงต้องมาดูแลภายใต้การดูแลของสถานกักกันโรคฮะ

หน่วยกู้ภัยอโศกร้อยเอ็ดนำรถฉุกเฉิน

เจ้าหน้าที่ดูแลความสะอาดเป็นพิเศษเลย
ฉีดยาฆ่าเชื้อตลอดเวลาครับ
บ้านแก่นทรายตำบลรอบเมืองอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
ไปคนเดียวเดียวเพียงลำพัง
พี่เจ้าหน้าที่เขาก็พอไปถึงนะพอไปถึงที่สถานกักกันแต่จริงแล้ว
นี่คือโรงแรมมาก่อนเป็นโรงแรมและตอนนี้เป็นสถานกักตัว
ของอำเภอเมืองร้อยเอ็ดพอมาถึงพี่เจ้าหน้าที่ก็เปิดปากไปเลย
เข้าไปข้างในนะพอเข้าไปข้างในฉีดแอลกอฮอล์
ตลอดเวลาเลยฆ่ามาคนเดียว เดินไปคนเดียวเลย อืม
เพราะพ่อแม่ติดโควิดติดอยู่โรงพยาบาล
ไปก่อนหน้านั้นเฮ้ยเหมือนปืนฉีดน้ำเลยอะ

ยาฆ่าเชื้ออยากให้เด็กสบายใจ

ด่านแรกพอเข้าไปด้านในเจ้าหน้าที่อีกท่านหนึ่ง
ก็จะรอให้การต้อนรับฮะ
จริงแล้วเนี่ยน้องครอบครัวน้องมาจากกรุงเทพ

หนูน้อยวัยสิบเอ็ดต้องอยู่คนเดียว
อยู่คนเดียวจะเอาอะไรกินไม่เป็นไร
ทางเจ้าหน้าที่ก็เลยพามาที่โรงแรมที่นี่
ก็คือสถานกักตัวเป็นการเบื้องต้นก่อนนะครับ

หวังว่าหนูน้อยคนนี้จะสามารถอยู่ได้อย่างมีความสุขนะครับ
ก็ดีแล้ว ก็จะมีหลายบรรยากาศนะ

แต่นี่ด้วยความเป็นหนูน้อยลูกผู้ชาย
อยู่คนเดียวก็ได้เดี๋ยวมีพี่คอยให้การดูแลนะฮะ